ไปดูเหตุการณ์ที่มันมีกลุ่มวัยรุ่นไปก่อเหตุทุบรถของผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็มีการขู่ว่าเดี๋ยวจะข่มขืนแบบลงแขกอะไรแบบนั้นนะฮะ
เป็นข่าวเป็นคางกันไปสุดท้ายผู้ปกครองของวัยรุ่นเป็นกลุ่มที่ถูกกล่าวหา
พาลูกไปหาตำรวจแล้วบอกว่าปฏิเสธว่าไม่เคยข่มขู่
ว่าจะไปทำการลงคงลงแขกอะไรหรอกมันเป็นการแค่ทะเลาะกันตามภาษาวัยรุ่นมากกว่า
จากเหตุการณ์ที่มีหญิงสาวสามคนอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า ปี
ไปแจ้งความที่สพแคนดงจังหวัดบุรีรำ
บอกว่าขณะขับรถ นะเป็นการขับขี่รถจักรยานยนต์กลับจากการเที่ยวงานแข่งเรือที่อำเภอสตึก
พอไปถึงที่บริเวณปากทางเข้าบ้านดงพรองก็มีกลุ่มวัยรุ่นชายยี่สิบกว่าคน
ผู้หญิงอะสามคนนะวัยรุ่นชายมายี่สิบกว่าคนดักรออยู่นะทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นคู่อริอยู่นะ
แล้วก็มีการข่มขู่ว่าจะเอารถจักรยานยนต์ของผู้หญิงทั้งสามคนนี้นะที่นั่งซ้อนท้ายกันมาด้วยนะ
พร้อมขู่ว่าถ้าไม่ให้เดี๋ยวจะพาไปลงแขกทั้งสามคนเลยนะ โอ้ยเด็กหญิงสามคนนี้ก็เอ้า ก็กลัวสิเนอะ
มายี่สิบกว่าคนก็เลยทิ้งรถให้เขาไป แล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดไป
พอรุ่งเช้าพบว่ารถคันนี้มันถูกทุบจนพังเสียหายไปแล้วครับ
ผู้ปกครองของวัยรุ่นชายจำนวนหกคนที่ถูกกล่าวหาเป็นกลุ่มนี้
อายุ สิบห้าถึงยี่สิบสอง ปีก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจ นะโดยหนึ่งในนั้นก็คือในเจมส์
เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย เขามีเรื่องทะเลาะกันกับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริอีกกลุ่มหนึ่ง
ตั้งแต่งานแข่งเรือ ซึ่งกลุ่มคู่อริดังกล่าวทุบรถของพวกเขาเสียหายไปสามคัน
พอเลิกจากงานแข่งเรือปุ๊บก็ไปดักรอจะเอาคืน แต่จู่ๆเห็นผู้หญิงสามคนนี้ขี่รถซ้อนกันมาเข้าใจว่าเป็นพวกเดียวกันกับกลุ่มคู่อริ
แต่ย้ำว่าเขาเป็นผู้หญิงนะ เข้าใจเก่งเข้าใจไปเอง ก็เลยดักรอแล้วขอทุบรถเพื่อทำร้ายเป็นการเอาคืน
เดี๋ยวก่อนนะดักรอแล้วขอทุบรถ ขอทำไมคะ ขอทุบรถ เอ๊ะตอนมีเรื่องกันไม่เห็นหน้ากันเลยว่าใครคนไหนอันนี้ผู้หญิงมากันสามคนนะ
เออเอาเสร็จปุ๊บยืนยันบอกว่าผมไม่ได้พูดในกลุ่มผมไม่มีใครพูดเลยว่าจะไปลงแขกเขาเพราะว่าเป็นแค่การทะเลาะกันตามภาษาวัยรุ่นเท่านั้น นะฮะอะ
แต่ก็โชคดีนะไม่ได้ถูกลากไปข่มขืนตามที่เขาขู่เอาไว้เนี่ย
มีเพียงรถที่ถูกทุบพังเสียหายไป
ตำรวจเองเขาก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
ไม่ตรงกันเลยกลุ่มผู้หญิงพูดอย่างกลุ่มผู้ชายพูดอย่าง
แต่ว่าก็แจ้งข้อหากลุ่มผู้ชายไปก็คือทุบรถเขาจริงใช่ไหม
ก็โดนข้อหาทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวไป
ส่วนเรื่องของการข่มขืนมันยังไม่เกิดก็ไม่มีการแจ้งข้อเก่าหาไป
แต่ว่าก็ต้องรอสอบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ